มีผู้ชายคนนึงค่ะถูกพบเป็นศพเสียชีวิตในลักษณะของการผูกคอตาย
นายปรีชาชมเทียมหรือในแสบอายุสามสิบสองปีนะคะ
ลักษณะเหมือนกับผูกคอตายอยู่ในขนำที่จังหวัดสะแก้ว
แต่ว่าทางครอบครัวบอกว่าไม่เชื่อว่าจะผูกคอตาย
มีพิรุธหลายอย่าง เช่นลักษณะการผูกคอตายเป็นการผูกคอตายในระดับที่ต่ำมาก
มีรอยเลือดอยู่ที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายด้วยทำไมถึงมีรอยเลือดอยู่ที่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ที่จุดพบศพมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดแต่ไม่ได้มียาเสพติด
และผู้ตายเขาก็ไม่มีประวัติในการเสพยาเสพติดมาก่อนมันมีพิรุธหลายอย่าง
คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกว่าไม่เชื่อว่านี่เป็นการฆ่าตัวตายน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางมากกว่า
นี่ค่ะเป็นการแชร์ข้อความของญาติและเพื่อนนะคะ
ของนายปรีชาชมเทียมหรือในแสบอายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
ถูกพบเป็นศพผูกคอตายอยู่ในขนำกระท่อมปลายนาในพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วนี่แหละค่ะ
สภาพศพก็คือถูกผูกคอด้วยเชือกมัดติดกับขื่อในกระท่อม
ผู้ตายใส่เสื้อแจ็คเก็ต กางเกงยีนขายาว พบศพเมื่อเช้านะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต สำหรับการเสียชีวิตของนายปรีชาหรือในแสบเนี่ยค่ะ
คนใกล้ชิดบอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่านายปรีชาจะมาคิดสั้นแบบนี้
เพราะว่าสภาพศพเป็นการผูกคอในระดับต่ำมันดูเหมือนกับเป็นไปไม่ได้อะ
บางคนบอกว่ามันเป็นการฆาตกรรมมากกว่า
นายปรีชาเป็นคนเรียบร้อยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
เป็นไปไม่ได้ที่จะมาผูกคอตายแบบนี้
แล้วทำไมถึงมีรอยเลือดติดอยู่ที่หน้ารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ก่อนเจอศพมีคนโทรหาผู้ตายให้ออกไปหาด้วยนะตอนค่ำ
นี่คือรอยเลือดที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะคะ
ทำไมรอยเลือดมันถึงมาอยู่ตรงนี้นี่
แล้วคนที่โทรเรียกผู้ตายให้ออกไปหาตอนค่ำเนี่ยคือใคร
ทำไมโทรเรียกให้ออกไปหาแล้วพอเช้ามาอ้าวกลายเป็นศพแล้ว
ที่สำคัญค่ะในที่เกิดเหตุมีอุปกรณ์เสพยาไอซ์แต่ไม่มียาไอซ์และคนใกล้ชิดของผู้
เขาไม่ได้เสพยาเสพติดเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
สงสัยว่าเป็นฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
แม่ของผู้ตายคุณแม่บุญเอ็ดชมเทียมเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าลูกชายเป็นคนช่วยพ่อแม่ทำงานนะช่วยพ่อแม่ทำนาตลอด
ปกติลูกชายไปนอนเฝ้านาทุกวันเพราะว่าเขารักที่นาผืนนี้มาก
ช่วยพ่อแม่ทำงานทำนาเลี้ยงครอบครัวเมื่อคืนตอนสองทุ่มมีคนโทรหา
แล้วลูกชายก็ออกไปแต่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการตายของลูกชายหรือเปล่า
แต่พอออกไปปุ๊บก็ไม่กลับมาเลยมาพบอีกทีก็คือเป็นศพผูกคอตายไปแล้ว
แม่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ลูกชายจะอยู่ดีมีคนโทรมาออกไปแล้วไปผูกคอตาย
สงสัยว่าลูกชายอาจจะไปเจอกับคนเสพยาเสพติดในหมู่บ้านหรือเปล่า
แล้วไปมีปัญหากันแก๊งเสพยาเสพติดแก๊งนี้ก็เลยไม่พอใจฆ่าตายหรือเปล่า
อันนี้แม่ของผู้ตายตั้งข้อสังเกตนะคะ
น้าสาวของผู้ตายค่ะนางบุญเสริมสายเวทก็บอกว่า
ตัวผู้ตายเป็นคนรักพ่อแม่มากห่วงที่นาผืนนี้มากไม่คิดเลยว่าจะมาตายแบบนี้นะคะ
ก็ไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใคร
ผู้ตายไม่มีครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่
มีพี่ชายอีกคนนึงตอนนี้อยู่กรุงเทพ
ไม่เชื่อว่าหลานฆ่าตัวตาย
กรรมนะเฮาก็บ่ฮู้แต่ไปเบิ่งมันหมองที่เกิดเหตุเฮาก็บ่ตำรวจก็ว่าบ่มีร่องรอยการต่อสู้ เพราะเด็กน้อยคนนี้มันก็นิสัยดีตัวก็เคยฮู้จักกัน
มันมาแต่น้อยๆเล็กๆคุณ มันบ่มีอันลูกมีเมีย
บ่มีเรื่องสิไปขัดแย้งกับผู้สาว

ซึ่งญาติก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล

อยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ
ก็รอการทำงานของตำรวจคลี่คลายคดี
ว่าตกลงแล้วเป็นการฆ่าตัวตาย
หรือเป็นเหตุฆาตกรรมกันแน่นะคะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะตามความคืบหน้าให้ ครับ